ไปดูเรื่องนี้ก่อนจับให้ได้ครับคุณตำรวจ

มอเตอร์ไซค์ตามประกบกันตามประกบเสร็จปั๊บ
เนี่ยไอ้คันหน้าเนี่ยนะชักปืนยิงคันหลัง กลางสี่แยกเลยฮะ
นี่มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว

มาแล้วเห็นไหม เออ สักพักหนึ่งพอมันไปปุ๊บเสียงดัง
นั่นไงเห็นไหม
ภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีเห็นไหมครับ
ผู้ก่อเหตุนำไปก่อนแล้วผู้เสียชีวิตก็ขี่ตามไป
แล้วมันมีเสียงดังปั้งขึ้นมา
คุณผู้ชมครับเนี่ยนะกลางแบบว่ากลางสี่แยกกลางกรุงด้วย

ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสองครึ่งได้ของเมื่อวานนี้ครับ
บริเวณแยกไฟแดงหน้าห้างบิ๊กซีสาขาสะพานใหม่ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินของผู้ตายล้มคว่ำอยู่
ใกล้กันพบศพนายนัฐกรมาลีวงอายุ ยี่สิบเก้า ปี เขาเป็นช่างทั่วไปของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ย่านบางเขนถูกยิงเข้าที่หายปลาร้าเหนือหน้าอกหนึ่งนัดครับ สอบถามนายวาริศมาแจอายุสี่สิบแปดปี
พี่เขาเป็นพ่อค้าขายไก่ทอดอยู่ตรงนั้นน่ะเนี่ยฮะคนนี้
ใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่า ช่วงใกล้ๆบ่ายสามเนี่ยพี่
เห็นคนร้ายมาสองคนขี่รถจักรยานยนต์กันมาไล่กันมากับรถของผู้ตาย
พอมาถึงที่เกิดเหตุบริเวณสี่แยกทำให้รถของทั้งสองฝ่ายติดไฟแดงใช่ไหม
ติดอยู่ไล่ไล่กันใช่ไหม จากนั้นก็มีการตะโกนด่ากันหยาบคายเลย
คนร้ายที่มากันสองคนก็ควักปืนออกมายิงจนผู้ตายล้มลง
แล้วก็ขี่ รถหนีออกไป ทางถนน เทพรักษ์ครับ ยินเสียง จากกันตรง นี้สักพักได้ยินเสียงปืน เลยพี่ อืมปั้งหันไปดูตกใจเลยหัน
ได้ยินเสียงเฮ้ยเป็นเป็นอะไรกันเสียงด่ากันนะเนอะ
สักพักก็ได้ยินเสียงปั้งผมก็หันไปดูหันไปดูก็มันรถมันโค้นล้มแล้ว
คำดำน่าจะแรงนะพี่แบบหยาบคายอะ อะไรว่าอะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้นนะครับไม่ไม่ได้เห็นเลยว่าพี่ไม่ได้เห็นคนร้ายว่าคน
คันไหนเป็นคันไหนเพราะว่ารถหลายคันอยู่พอคือยิงปั้งปุ๊บหนีไปเลย
หนีไปเลยพี่หนีไปเลย ส่วนคำให้การของเพื่อนผู้ตายเล่าแบบนี้บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุประมาณบ่ายสองครับตัวเขากับผู้ตายขี่รถจักรยายน
คนละคันมาทำงานเมื่อมาถึงปากซอยพหลโยธินหกสิบเก้าครับ
พบว่ารถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่ซ้อนกันมาสองคนเลยนะอืม
ขี่มาประกบรถของผู้ตายแล้วก็ชักมีดออกมาฟันก่อน
แต่ไม่โดนครับแล้วก็ขี่หนีไปอืม
ผู้ตายจึงชะลอรถและตะโกนบอกเขาว่า มาไล่ฟันกู ค่ะ
จากนั้นผู้เสียชีวิตก็พยายามขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ฮะไล่ตามไปเนี่ยครับเนี่ยฮะ
ไล่ตามกันมาติดติดนะครับ ไล่กวดกันมาเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรครับ
ว่ารถคันหน้ามีทั้งมีดมีทั้งปืน อ่าสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับ ใช่ค่ะ
เขาบอกเขาเสียใจมากแล้วก็แค้นกับการกระทำของผู้ก่อเหตุ
เนื่องจากยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องไม่มีปัญหากันมาก่อน
ไม่มีเรื่องกันมาก่อนกับผู้ก่อเหตุเลย
ซึ่งปมการก่อเหตุมองว่าเอ๊ะเพื่อนของเขาเนี่ยนะ
แต่งตัวคล้ายเด็กช่างหรือเปล่า
คล้ายเด็กช่างหรือเปล่าก็เลยแบบมาคำเมนต์อะ

ตำรวจจับให้ได้นะจับให้ได้ครับ
งานนี้ต้องจับให้ได้สถานเดียวฮะ เออ
อุกอาจเหิมเกลิมมาก
แล้วน่ากลัวจริงนี่กลางกรุงใช่ไหมคะ